สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาว
กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรา
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบเช้านี้พบว่าปัจจัยต่างยังคงแปรปวนอย่างต่อเนื่อง
วันนี้เมืองไทยของเราครับได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า
ยังเคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง

ก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลมที่พัดมาจากที่ตะวันออกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นมาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าว
ยังคงสามารถที่จะทำให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นมีฝนตกต่อไปในระยะนี้นะครับ
โดยจากการดูภาพถ่ายดาวเทียมสดณขณะนี้

รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังพังงาด้วยนอกจากนี้
ยังพบว่าในวันนี้ตลอดทั้งวันหลายจุดหลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนครับ
ฝนตกจุดไหนบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันนะครับ

อย่างที่บอกไปว่าบริเวณตอนกลางประเทศไทยนั้น
ถือว่าเป็นบริเวณที่จะได้รับอิทธิพลจากคลื่นจากกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ

ช่วงสายวันนี้จะเริ่มเห็นกลุ่มฝนเกิดขึ้นแล้ว
แถวบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
หลังจากนั้นจะมีการตกกระจายตัวมาแถวบริเวณกรุงเทพมหานครในช่วงเที่ยงของวันนี้ครับ
หลังจากนั้นจะตกต่อเนื่องนะครับไปจนถึงช่วงเย็นในบริเวณดังกล่าวก่อนที่จะค่อยหายไป
นี่คือกลุ่มฝนที่คาดการณ์ว่าจะมีการก่อตัวขึ้นวันนี้
นั่นก็หมายความว่าพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ

วันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง

ว่ากลุ่มฝนในวันนี้นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
ตอนกลางของภาคใต้นะครับเริ่มตกฝั่งอ่าวไทยครับหลังจากนั้นก็จะค่อยๆเลื่อนตัว
ไปฝั่งอันดามันตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนอง

ยังคงต้องจับตามองกันอย่างต่อเนื่องครับ

วันนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าหลายจุดหลายพื้น

บริเวณทางพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง

จึงทำให้ตอนกลางวันแดดไม่ร้อนเท่าใดนักนะครับ

คงต้องระวังเรื่องของสายฝนกันด้วย
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ

วันนี้โอกาสเกิดฝนมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

ลับกับแสงแดดค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวในวันนี้
หลังจากวันนี้ก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในวันนี้ทั้งหมดในรู้ก่อนร้อนหนาว
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ